ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของอดีตข้าราชการที่ดินจังหวัดพังงาในเชิงลึก
หลังจากที่สังคมได้ตั้งข้อสงสัยนะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ขอเวลาเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการตรวจสอบก่อนอีกระยะ
ก่อนว่าสองคดีที่เกิดขึ้นนั้นมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องดูนะฮะเราให้ให้ความปลอดภัยเขาให้มากที่สุดนะครับ เรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรบ้างเรายังไม่รู้เลยขอเวลาให้ให้มี
หลักฐานก่อนผมตอบไปไม่ได้หรอกตอบไปเดี๋ยวก็ไปกันใหญ่นะครับ ขณะที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
สรุปสาเหตุที่เกิดขึ้นและให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบหาสาเหตุของการเสียชีวิตเชิงลึกนะครับ
ประเด็นการเสียชีวิตและวิธีการเสียชีวิตว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เพื่อตอบข้อสงสัยของประชาชนให้ชัดเจน
เพื่อให้ญาติผู้เสียชีวิตมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
เชื่อว่าการเสียชีวิตของนายธวัชชัยไม่น่าจะเกิดจากการถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าคดีนี้ติดตามจับกลุ่มเป็นเวลาหลายปี
และมีหลักฐานและหมายสารดำเนินคดีอย่างชัดเจน ผมก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่สังคมเคลือบแคลงมันจะไม่เคลือบแคลง แน่นอนว่าการเสียชีวิตในพื้นที่
เราก็ต้องตอบสังคมเมื่อมันเห็นปัญหานี้ก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องชี้แจงสังคมให้เข้าใจ แม้กระทั่งว่า สำนักงาน กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ทำตั้งกรรมการด้วยตัวเองก็ไม่ใช่ทำให้สังคมจะหายสงสัย
เพราะว่าหน่วยที่เกิดเหตุแล้วตรวจสอบด้วยตัวเอง
มันตอบมันตอบชัดหรอก
มันต้องให้หน่วยงานข้างนอกมาพิสูจน์
คนข้างนอกต้องทำก็แนะนำไปแล้ว

ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตพังงาและสุราธานี
ซึ่งก็มีการทำธุรกรรมเป็นจำนวนกว่าหมื่นล้าน
ส่งให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน

แล้วก็ลื้อคดีทั้งหมดหากพบเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง
หรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ
ระบุว่าขณะนี้ก็ได้เร่งรัดคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เบื้องต้นก็ให้ดำเนินการแล้วเสร็จภายใน เจ็ด วัน
บริเวณทางเดินเพื่อตรวจสอบคนเข้าออก
แต่ไม่มีกล้องวงจรปิดภายในห้องขัง
เนื่องจากเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องขัง

ยืนยันว่าขณะที่พบว่าพยายามฆ่าตัวตายนายธวัชชัยยังหายใจอยู่
จึงมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ซึ่งใช้เวลายื้อชีวิตอีกหลายชั่วโมงครับ